อร่อยมาทาวินทาต้องมากินนะไปไหนต่อวะ

รู้แล้วนะ ในเรื่องนี้รู้แล้วสบายแล้ว

คุณกินนี่ ผมยอมจะเอาเข้าไปมันเอาเข้าไม่ได้
ครับครับครับ

สองพัน เฟี้ยว

อาหารอีสานผมก็กินเยอะนะกินบ่อยนะ

ไปเฮียเป็ดขอบคุณมากนะ เฮียขอบคุณมากครับเฮียเม้งขอบคุณครับ
เฮียเม้งโทษทีฮะ ไปแล้ว เดี๋ยวร้านอะไรร้านอะไรเนี่ย ในเรื่องโอเคในเรื่องรู้ เฮียเม้ง นายเรือง
นายเรืองราบเป็ด นี่ เบอร์

เรืองลาบเป็ด เมนูอาหารอีสานรสจัดจ้านถึงใจ และด้วย
ชื่อเสียงความอร่อยนี้ทำให้ร้านในเรืองลาบเป็ดเปิดมา
ยาวนานกว่า สิบ ปี ร้านนี้ตั้งอยู่ที่ถนนศรีวรา

เป็นอีกแล้วเหรอ เป็นอีกแล้ว

โอ้เมนูสุดฮิต กินไข่มดแดงกันแล้วยี่สิบจาน นี่กูกินกูต้องแปลงร่างเป็นอุลตร้าแมน
แน่นอน เมนูยำไข่มดแดง เมนูอาหารตามฤดูกาลที่จะหาทานได้แค่ในช่วงเดือนมกราคมถึงสิงหาคมเท่านั้น ซึ่งถือเป็นเมนูที่หาทานได้ยาก โดยเมนูนี้จะนำไข่มดแดงมายำกับสมุนไพรไทยและ

แน่นอนครับ ผมอยากให้หัวหน้าทีมนะครับ ถามคำถามต่อไปนี้
โดยที่ลูกทีมจะต้องตอบคำถามที่ลงท้ายด้วยสระอีครับ

ก่อนนอนอยากทำอะไร ล้างล้างฝี

พวกพวก อ๋อโอเคโอเคเสือกลัวอะไร

ไอ้หน้าหนังผี

ผมลดให้ สาม จานครับ

ทีมคุณพลากุ้งวางเงินจำนวน

อะไรอะ อะไรอะ

ครับ อันนี้คือเมนูไข่มดแดงราคา สองร้อย บาทครับ
คุณพระกุ้งวางเงิน หนึ่งพันสามร้อย บาท

นางคา ก็พี่โดน

โหไปแล้วแตก ตอนนี้นะมีความรู้สึกว่าน้ำลายเนี่ยเป็นเมือกเมือก
และอยากจะไปโน้มใบมะม่วงมาติดกันแล้วแปะด้วยน้ำลาย

ไปไปไปไปผมไปแล้ว ไป
ไปก่อนแล้วกันครับผม อันนู้น

แต่เสมออะตีเสมอได้อะ

และตอนนี้ทั้งสองทีมกำลังมุ่งหน้าไปยังจุดสิ้นสุด
เรามาดูกันว่าคุณกอล์ฟและคุณพลากุ้ง
ใครจะสามารถไปถึงจุดสิ้นสุดได้ก่อนกัน
และกลายเป็นผู้ชนะในภารกิจครั้งนี้

ไม่ต้องรีบ เชิญครับพี่เชิญครับพี่

ยี่สิบนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว

สวัสดีครับ รายการนี้คือรายการแข่งขันครับคุณ

ก็จะได้รับบทลงโทษนั้นไปครับผมขอเชิญบทลงโทษครับ ครับ คืออะไรอะ
และนี่ครับ คือบทลงโทษของพวกคุณ ให้เอาขนมปังไปเลี้ยงปลาสวาย

บังหน่อย นักเรียนนักเรียนมานักเรียนมานักเรียน เร็วนักเรียนมานี่ เร็วแล้ว โอเค ช่วยพี่หน่อย ช่วยพี่หน่อยมามามา มาช่วยหน่อย ช่วยหน่อยช่วยหน่อย แล้วช่วยเพื่อน หน่อยแล้วมา
นึงเร็ว เก่งลูก มาช่วย

กินขนมปังคนละอันคนละอัน ยืนยืนกิน นี่ให้ลูกให้ลูกอันหนึ่งด้วย
ยืนกินเลยยืนกินเลยยืนกินเลย ยืนกินยืนกิน
เชฟอาร์ตนะฮะและหัวหน้าทีมทั้งสองคนครั
คุณก๊อฟเบญจพลครับ แล้วก็คุณภาคกุ้งนะฮะ
ที่จะพาลูกทีมไปปฏิบัติการกินแบบไม่ธรรมดาแบบนี้ครับ

กับผมครับ และเรานะฮะได้ที่ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ

ไวไปให้ถึง กินกินกิน